รอยพ่อจนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วนะครับ
นี่แหละฮะคือความเขียวขจีของผืนดินในการปลูกพืชทำนาสวนผสม ที่สวนพอเพียงบ้านคลองช้างหมู่เก้าบ้านบางเหรียงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า ยี่สิบ ไร่นะครับ
ซึ่งผืนดินผืนนี้เต็มไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วย ต้นสละพันธุ์อินโด มะละกอ ต้นหมาก แปลงปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่
ปลูกแซมด้วยพืชผักสวนครัวอีกหลายอย่างนะครับ
อันเป็นผลงานของคุณครูวิเชียนขุนเพชรครูหนุ่มปริญญาโท
จากรั้วมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ปัจจุบันคุณครูท่านนี้ก็สอนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แต่ว่าสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขที่สุดก็คือการยึดหลักของเกษตรกร
นะฮะการเป็นเกษตรกรปลูกพืชทำนาสวนผสม และก็ที่สำคัญครับยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไม่รอช้าเห็นเรื่องราวดีแบบนี้
อยากจะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
ก็เลยเข้าไปพูดคุยกับคุณครูวิเชียน
คุณครูก็เล่าให้ฟังว่าตอนแรกที่โค้นยางพาราทิ้งกว่า ยี่สิบ ไร่เนี่ย
มีแต่คนบอกว่าผมสติไม่ดี
เพราะยางพาราเป็นพืชทำเงินให้กับคนในพื้นที่ภาคใต้
แต่สุดท้ายผมก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าการปลูกพืชทำนาสวนผสม
ก็สามารถเลี้ยงชีพได้ได้ผลผลิตเก็บขายได้ทุกวัน
สร้างรายได้เป็นเงิน สองถึงสามหมื่น บาทต่อเดือนครับ
หลายคนบอกว่า ครูนี้บ้า
โค่นยางพาราทิ้งมาปลูกเสารถปลูกกล้วยบ้างปลูกมะละกอบ้างพริกบ้าง
คนทำเกษตรเนี่ยไม่เห็นใครรวย
เขาบอกว่าบ้าแน่นอนเลย
มาค้นยางทิ้งเพราะว่ายางนี้เป็นรายได้หลักของคนภาคใต้

ให้คนอื่นได้เห็นว่าแนวทางของพระองค์นี้สามารถพึ่งพาได้

พอเห็นผลชาวบ้านที่เคยว่าครูเนี่ยบ้า ก็กลับเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ขอดูวิธีทำนะฮะ
ทำให้ตอนนี้มีชาวบ้านร่วมกันทำอีกหลายครัวเรือนแล้วนะครับ
ซึ่งตัวเองก็มุ่งมั่นว่าจะดำเนินรอยตามพ่อต่อไป
และก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าสิ่งที่พระองค์สอนนั้นไม่ผิด

ทำตามคำสอนของพระองค์จะเจริญทุกคน
อย่างตัวเองทำมาเกือบสองปีบอกได้เลยว่ามีรายได้มากกว่าเงินเดือนซะอีกนะครับ
สามารถเลี้ยงตัวเองได้ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงสอนไว้เหมือนกัน
บอกว่าปลูกทุกอย่างที่กินได้และกินทุกอย่างที่ปลูกไว้

แล้วก็เรื่องของเกษตรผสมผสานทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง
นี่สำคัญในการใช้ชีวิตจริงนะครับ